พ่อค้าผักนะฮะถูกญาติฝั่งเมียเนี่ยใช้มีดแทงบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ปมในการก่อเหตุคาดว่าเป็นเรื่องความแค้นส่วนตัว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับแปดมิถุนายน
ทางกู้ภัยสมาคมสยามรวมใจปู่อินได้รับแจ้งเหตุ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับแล้วนี่ฮะต้องไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้
ท่วมเลยฮะเลือดเต็มตัวเลยนะฮะถูกมีดแทงเข้าชายโครงซ้ายนะครับ
แผ่นหลังซ้ายด้วยแขนซ้ายด้วยต้นขาขวาด้วยรวมสี่แผลด้วยกัน
ต้นขาขวานี่เส้นเลือดใหญ่มีนะตรงนั้น ถูกต้องครับนี่เลือดไหลนองเต็มพื้นบ้านนะฮะ
หน้าบ้านที่เป็นปูนชั้นเดียวเนี่ยฮะ บ้านยังสร้างไม่เสร็จดีนะครับ
บ้านอยู่ที่บ้านควนพรุนตะบนบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
กู้ภัยก็นำตัวในโตส่งโรงพยาบาลนะครับเสียเลือดมากนะครับ
แล้วเลือดออกภายในด้วยนะ มีอาการแบบหายใจติดขัดแล้วอะ โอ้โห
ตอนที่ไปช่วยเนี่ยฮะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งสงศ์ ตำรวจสพทุ่งใหญ่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หน้าบ้านหลังเกิดเหตุเจอรถกระบะสีดำจอดเปิดกระบะท้ายอยู่
แล้วก็มีพวกกระสอบปุ๋ยแกลลอนน้ำ กระติกน้ำถังน้ำ
เป็นอุปกรณ์ใส่พวก เอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ทางการเกษตรอะไรพวกนี้นะครับ
กองเลือดอีกหลายจุดนะครับนี่เป็นหลักฐานที่บ้านนะฮะรถกระบะคันนี้
ภรรยาของคนเจ็บนะครับก็คือนางกัญญารัฐภรรยาของในโต
บอกว่าเธอเพิ่งอยู่กินเป็นผัวเมียกับในโตได้สี่เดือน
ก่อนหน้านี้โตเนี่ยอยู่ทุ่งสงศ์แล้วตัดสินใจขายที่
ย้ายมาลงหลักปักฐานกับเธอที่อำเภอทุ่งใหญ่มายึดอาชีพปลูกผักขาย
เมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุเธอไปทำงานที่ร้านอาหารในตัวเมือง
เป็นพนักงานเสิร์ฟ แต่หลังจากทราบเหตุนะครับ
หลังจากในโตเนี่ยขับกระบะเนี่ยกลับมาจากแปลงผักมาจอดรถอยู่หน้าบ้าน
ไปเจอลูกพี่ลูกน้องของเธอชื่อเบนส์หรือว่านายยศกรไกรนารานะครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอแล้วเบนส์กับโตก็คุยกัน
แต่ไม่รู้คุยกันยังไงเบนส์โมโหชักมีดมาแทงโตไปสี่ที
แล้วก็หลบหนีไป นี่วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ ซึ่งก็ได้คุยกับหลานสาว ของเมียของคนเจ็บ
บอกว่าที่ผ่านมาในโตกับทางเบนส์เนี่ย เขาเป็นเพื่อนบ้านอยู่ติดกัน
บ้านเธอกับบ้านของโตกับเบ้นนะที่อยู่ติดกัน
แต่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันส่วนวันเกิดเหตุนะครับเธอไปทำงานนอกบ้าน
แล้วกลับเข้ามาระหว่างนั้นมีญาติโทรไปฟ้องเบนส์ว่าโตเนี่ย เข้าไปในบ้าน
แล้วไปทำอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแต่ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไร
เขาก็รีบกลับบ้านพอมาเจอหน้าโตก็มีปากเสียงกันเบ้นก็ใช้มีดแทง
ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยตกใจมาก
ต่างคนต่างอยู่อันที่นี่คือแบบเขาไม่ค่อยไม่ค่อยยุ่งกัน ไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวใครแบบนั้นเนี่ยคือแบบต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานเขาก็คือทำงานรถมาเขาก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน อืม
ลูกสาวคนเจ็บนะครับบอกว่าพ่อเพิ่งย้ายไปอยู่กับแม่เลี้ยงได้ไม่นาน
ที่ผ่านมาพ่อไม่เคยมีปัญหากับใครวันก็ทำแต่งาน
ตอนเกิดเหตุถามพ่อพ่อบอกว่าเขามาด่าพ่อเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว
ญาติของฝั่งเมียเนี่ยมารุมด่าพ่อเธอ
พ่อก็พยายามโต้แย้งแต่อีกฝั่งไม่ฟังแล้วเอามีดมาแทง
คือเท่านี้ยังไม่พอนะฮะเธอบอกพ่อเนี่ยบอกว่าฝั่งนั้นจะใช้มิดดาบฟันซ้ำด้วยนะครับ
พ่อบอกว่าฝั่งนั้นจะเอาดาบฟันด้วยซ้ำอยากให้ตำรวจมาส่งสับคำด้วยซ้ำ
ด้วยซ้ำอยากให้ตำรวจมาสอบปากคำด้วยด้วยซ้ำแต่ตำรวจบอกว่าให้พ่อไปที่โค้ด พ่อบอกพ่อก็พร้อมนะถ้าเขาจะมาสอบปากคำ
หัวหน้ากู้ภัยนะครับบอกกับคุณปียชาติว่าตอนไปช่วยเหลือคนเจ็บเนี่ย
คนเจ็บตอนนั้นเจ็บหนักอาการสาหัสนะครับแต่ยังพอ ตอบคำถามได้ก็พยายามถามว่าใครทำ
คนเจ็บก็ไม่ยอมบอกนะฮะ ถามไปถามมาอาการเริ่มหนักก็เลยต้องพาส่งโรงพยาบาลก่อนครับ
เขาไม่บอกครับถามว่าเคยทำอะไรผมไม่บอก ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า พูดได้พูดได้
ก็มารู้ทีหลังว่าญาติ อ่าครับ

ประมาณชายโครงแล้วก็ข้างหลังครับ

ล่าสุดอาการคนเจ็บพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแต่ยังต้องอยู่โรงพยาบาลก่อนนะครับทางค
สพทุ่งใหญ่แจ้งข้อหากับในเบนส์มือแทงแล้วนะครับข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะฮะเดี๋ยวรอใบรับรองแพทย์เกี่ยวกับ
อาการนะครับถ้าอาการหนักถึงขั้นสาหัสนะครับก็จะแจ้งข้อหา
เพิ่มเติมในเบนส์ยังมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะฮะพร้อมกับ
มีดของกลางนะครับ สารภาพว่าก่อเหตุจริง นะแต่ก็ขอแจ้งความ
ดำเนินคดีกับในโตคนเจ็บข้อหาบุกรุกด้วยโดยบอกว่าบุก
เข้ามาในบ้านเขาก่อนจะมาทำอะไรที่แบบไม่ดีบางสิ่งบาง
อย่าง นี่นะฮะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องสอบสวนแยกกันไปนะแต่ละคดีนะ
ครับจากการตรวจสอบพบว่าทั้งในเบนส์กับในโตเคยมีปัญหา
ขัดแย้งกันมาก่อนจากปัญหาส่วนตัว แล้วมีเรื่องยาเสพติดเข้ามาผัวพันด้วย